สำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทยในกรุงไทเปของไต้หวันนะครับ
ก็ได้ออกให้บริการกงศูนย์สัญจรในเมืองไถจง
ตามแนวทางการทูตเพื่อประชาชน
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับชาวไทย
ที่ต้องการยื่นคำร้องและเอกสารราชการ
จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่าย
ในการเดินทางไปยังสำนักงาน
โดยมีประชาชนที่พำนักอยู่ในเมืองดังกล่าว
แล้วก็บริเวณใกล้เคียงให้ความสนใจมารับบริการกันเป็นจำนวนมาก
ติดตามได้จากคุณตรีสิริเซวิเศษครับ
เสียงพูดคุยด้วยภาษาไทยดังขึ้นอยู่เป็นระยะ
บริเวณชั้นใต้ดินของธนาคารกรุงเทพสาขาเมืองไทยจง
ทางตอนกลางของไต้หวัน จากบรรดาแรงงานชาวไทยและคนไทยนับร้อยคน
ที่เดินทางมายื่นเอกสารด้านงานทะเบียนราช
รวมถึงคำร้องทำหนังสือเดินทางและงานนิติกรที่เกี่ยวข้อง
ให้กับเจ้าหน้าที่จากสำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทยไทเป
ที่ออกให้บริการกงสุลสัญจร เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา
ขั้นตอนการให้บริการที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ
ไม่ต่างจากการเดินทางไปทำที่สำนักงานในกรุงไทเป
ทำให้พรชัยนามกระโทกแรงงานชาวไทย
และหนึ่งในผู้ที่มายื่นคำร้องขอต่ออายุหนังสือเดินทางที่นี่บอกว่า

ก็ได้ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดี

ผมไม่ กรอกข้อมูลอะไรไม่เข้าใจ
ผมก็สอบถามพี่เขาก็บอกให้หมดทุกอย่าง
ก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ
ที่ช่วยเหลือคนไทยด้วยกันครับ
อดคล้องกับสุพีสอนลำโกน

ที่มายื่นเอกสารทำหนังสือรับรองบุตรชาย
กำลังจะเดินทางมาทำงานที่ไต้หวันบอกว่า

อำนวยความสะดวกสบายเป็นอย่างมาก
พอดีกงศูนย์เขาสัญจรมา
ไม่ต้องเดินทางไปถึงไทเป

ไม่ต้องลางานไม่ต้องขาดงาน

จากการให้บริการและอำนวยความสะดวกแล้ว
สำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทย

ที่เข้าไปมีบทบาทสำคัญ

จะเป็นการช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก
ติดต่อประสานงานกับหน่วยงานท้องที่ให้คำปรึกษา
รวมถึงดูแลผลประโยชน์ของชาวไทย
ที่อาศัยและทำงานอยู่ในไต้หวัน
ราว แปดหมื่น คนอย่างใกล้ชิด
คุณพิรุณ ลายสมิท ผู้อำนวยการใหญ่
ของสำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทยเปิดเผยว่า
นอกจากนี้แล้วกิจกรรมกงศูนย์สัญจรในแต่ละครั้ง
ออกมาเยี่ยมคนไทยนะครับ
ก็มาคุยกับคนที่มา รับบริการกงสุลสัญจร
ว่าเขามีความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างสุขทุกข์เป็นยังไงบ้าง

บางครั้งผมก็ไปหารือข้อราชการกับทางเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น
ฝากให้เขาช่วยดูแลคนไทยที่อยู่ในนี้นะครับ

ก็ถือว่าก็มาช่วยพัฒนาเศรษฐกิจให้เขานะครับ
ทั้งนี้สำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทย
ได้มีการจัดกองศูนย์สัญจรอยู่บ่อยครั้ง

และที่สำนักงานแรงงานในเมืองเกาสงทางตอนใต้ของไต้หวัน
โดยมีเป้าหมายเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคนไทยทั้งหมด
ตามแนวทางการทูตเพื่อประชาชนของกระทรวงต่างประเทศ

ยังเป็นการสนองต่อยุทธศาสตร์ประชารัฐ
ของรัฐบาลไทยไปพร้อมกันด้วย
ตีสิริเซวิเศษ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน